สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้

เรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของเรียกว่าเปิบเนื้อคุณมดดำ
ทำไมอะทำไมอ๋อหมา

ใช่เหรอไม่ใช่นะผมไม่ได้พูดนะ
แต่ข่าวที่จะอ่านแต่เจตนาเธอเลวอยู่แล้วไง
เธอนึกออกป่ะเพราะเธอเจตนาฉันดูที่คนที่เจตนา
เลวอยู่แล้ว เนื้อหมาก็คือมีใครบางคนหลงเนื้อหมู ผู้ชายซื้อแค่หมูมาจากเชียงใหม่ เลือกเลิกรายการเลยไม่คุยกับใครเลยกลับบ้านไปเลยค่ะแค่หมูสองถุงแรกกับไม้สักคุณแม่

ไม้เป็นล้านอะไปแลกกับหมูสอง

มีชาวบ้านนะครับไปปิ้งเนื้อสุนัขแกล้มสุรานะฮะ

ทางสภทุ่งฝ่ายที่อำเภอเมืองลำปางเนี่ยนะฮะไปตรวจสอบคุณผู้ชมครับ
ก็พบเหตุคนทารุณกรรมสัตว์ที่บ้านใหม่จำบอนอยู่ที่ทางตะบนต้นทงชัย
อยู่ที่ลำปางเนี่ยนะครับพบชาวบ้านสองสามคนเนี่ยกำลังนั่งล้อมวงอยู่
เนี่ยนะฮะตามภาพเนี่ยนะฮะล้อมวงเตาย่างนะซึ่งบนตะแกรงเนี่ย
มีเนื้ออยู่หลายต่อหลายชิ้นเลย ไปดูใกล้ๆตกใจ เนื้อหมานี่หว่า รีวิวจ้า กลายเป็น
เนี่ยนะฮะคือกำลังทานเนื้อสุนัขกันอยู่ก็เลยมีการสอบถามชาวบ้านรายหนึ่งที่ร่วมวงอยู่ด้วย
ก็ยอมรับนะครับว่าเป็นสุนัขที่เขาฆ่ามากินจริง
คือสุนัขตัวนี้เนี่ยเขาอ้างว่ามันชอบไปกินเป็ดกินไก่ของคนในหมู่บ้าน
ก็เลยทำทำโทษตีมันแล้วก็ฆ่ามันซะแล้วก็เอามากิน

คือหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะทางทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ได้มีการไปสำรวจนะครับ
ก็ไปเจอนะฮะในจุดที่ทิ้งซากสุนัขอยู่
ซึ่งอยู่บริเวณสระน้ำบ้านใหม่จำบอนซอย สิบสาม
ห่างจากจุดที่แร่เนื้อประมาณห้าร้อยเมตร
ไปพบซากของสุนัขสีขาวลายจุดสีดำถูกตัดหัวออกไปแล้ว

เหลือแต่หนังแล้วก็เครื่องในอยู่ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ริมสระน้ำนะครับ
เมื่อนำขึ้นมาจากน้ำเนี่ยก็พบว่าบริเวณหัวของสุนัขเนี่ย
ถูกตีด้วยของแข็งคุณพระดำ
ความคืบหน้าในเวลาต่อมานะฮะผู้สื่อข่าวก็เลยมีการลงพื้นที่หน่อย
พบกับผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบหกปี
นะฮะชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ร่วมแล้วก็กินเหล้ากินอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะฮะ

แต่ตอนสัมภาษณ์เนี่ยลักษณะเหมือนกับคนยังเมาอยู่

เขาบอกว่าอย่างนี้ชายเมาคนนี้ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ยอมรับนะว่า
เพื่อนที่อยู่ด้วยกันเป็นฆ่าสุนัข
แล้วก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายใหญ่โตแบบนี้
ส่วนสาเหตุนั่งมาจากการที่สุนัขตัวดังกล่าว
ชอบไปกินเป็ดกินไก่ของชาวบ้านเขา
ส่วนทางด้านนางงามพิษนะฮะวาวาตปงศักดิ์
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้าน
ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่า
รู้สึกหดหูกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหลือเกิน

เท่าที่ทราบเจ้าของสุนัขก็เป็นคนมาจากทางภาคอีสาน
เมื่อวานนี้ได้มีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วนะครับ

แล้วก็ยังให้การวกไปวนมาอยู่คงอาจ
เพราะว่ายังเมาเหล้าอยู่นั่นเองนะครับ
ส่วนคนในพื้นที่เนี่ยก็ยืนยันนะฮะว่า

เลี้ยงสุนัขเอาไว้เป็นเพื่อนแล้วก็เฝ้าบ้าน

จึงมองว่าเป็นเรื่องของลายบุคคลมากกว่า

คือเขามีกฎหมายทารุณ ว่าทารุณกรรม
ทารุณกรรมสัตว์มี

กรรมสัตว์ก็ยังไม่ได้ใช้อย่างอย่าง

เขาก็เลยมีคำถามคำถามว่าการกินเนื้อหมา

วันนี้ใครใครใครส่งเข้ามาคือ

บอกหน่อยพอดี บางคนก็บอกมันไม่ผิดว่าการกินเนื้อหมา

นี่ไง ตั๊กแรดไงเธอ ชื่ออะไรคุณตั๊กเหรอ

บ้ากินเหรอ เมื่อก่อนเป็นกะเหลี่ยงคอยาวๆที่เขาใส่คล้องๆไงเธอ

หนาวเหรอ ไม่แล้วแบบรสชาติมันเป็นยังไงอะ เมื่อก่อน

ทุกวันนี้กินเนื้อหมาแล้วเธอหมาหมาหมามาชอบเห่าเธอเนาะ เออหมาจะ
มันมันมันเป็นเส้นบางอะว่าทารุณกรรมสัตว์กับการกินน้ำหมามันผิด
มันผิดจริงเหรออย่างนี้การกินเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรอย่างนี้มันไม่ผิดเหรอ
เมื่อกี้คนก็ส่งเข้ามาบอกว่าบางคนก็ไม่ต้องกินเนื้อหมาก็ได้ไม่ต้องเห่าเหอะ
แต่ว่าเรานั่งอ่านข่าวกันบางทีก็หอนกันเหมือนกันนะ
ตายฉันไม่แกสองคน
แล้วโอ้ม้าม้าฝึกจิต ม้าผู้ฝึกจิต

เออทำไมเขาถึงเห็นชัดเจนอย่างนี้

อ๋อคมชัด
ที่ทำไมเธอไม่ทำรายการให้หนุ่มห้านาที

อยู่กับพี่พจน์อานนท์เนาะ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันได้เข้ามาจากช่องแปด

เกี่ยวกับบ้านของเขาที่หกพันกว่าล้าน

ถือว่าเป็นบ้านที่ตอนนี้รวยที่สุด

มามีโอกาสจับไม้จับมือกับนายกตู่นะครับ

ด้านขวาก็เป็นท่านรัฐมนตรีสมคิต
จาตุศรีพิทักษ์รัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยนะฮะ
แล้วก็ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทอารีบาบา
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คณะผู้บริหาร
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ท่านเป็นคนตัวสูงใหญ่

จะช่วยแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ความเชี่ยวชาญที่เป็นประโยชน์
อย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลไทยต้องการที่สุด
โดยนายกกล่าวว่ายังมีการท่องเที่ยวแนวใหม่

หากสามารถจับคู่กับการท่องเที่ยวมณฑลต่างของประเทศจีนได้เนี่ย

จะช่วยเพิ่มมูลค่าระหว่างระหว่างกันได้ยิ่งขึ้น

เขาบอกว่าไทยถือเป็นผู้นำด้านการพัฒนาไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลเนาะ
โดยบริษัทมั่นใจว่าจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทย

วันนี้บางคนก็มันจะมีข่าวมาสักละลอกหนึ่งแล้วล่ะ

ซึ่งใกล้เคียงที่สุดที่ใกล้จังหวัดที่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดก็คือฉะเชิงเศร้า
เขาก็ได้เลือกไว้แล้วแต่ตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นภาพ

ลาวมาแล้ววันนี้มันจะถึงประเทศไทยแล้วนะฮะ

ก็ดำเนินการโครงการที่จะช่วยขับเคลื่อเศรษฐกิจดิจิทัล
เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกวันนี้มันจะเปลี่ยนเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลของไทยในหลากหลายรูปแบบ
เช่นการให้การความร่วมมือทางด้านการลงทุน

แล้วก็จะเป็นการร่วมมือด้านการพัฒนาบุคลากรในดิจิทัล
นะแล้วก็อ๋อไม่ต้องหรอกทำได้
เอาไปเถอะฉันจำได้ฉันอ่านมาแล้วฉันเป็นพิธีกรไงเธอ

ก็มือเธอช่วงไงเธอพยายามขัดใสสคริปต์ฉันไปไกล
เธอไม่ต้องห่วงฉันจำได้หมด
ก็คือตอนนี้เอาง่าย คิดถึงกันมากใช่ไหม

แล้วก็เอาเป็นแพลตฟอร์มนี้ว่าการท่องเที่ยวจะเป็นยังไง

แจ็คหมาเขาก็ได้พูดว่าขอบคุณรัฐบาลไทยนะ
ที่ให้ความมั่นใจในการเข้าร่วมลงทุน
กับกลุ่มบริษัทอารีบาบาแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุน
แล้วก็พัฒนาประเทศไทยไปสู่ยุคเศรษฐกิจ

อันนี้มันจะมาแบบว่าครอบงำเลยไหม

วันนี้อารีบาบามันชนะอเมริกา
คือประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์จุดอะไรของเขาไปแล้ว
เพราะว่าถ้าสมมุติไปเทียบกับอเมริกาไปเทียบกับยุโรป

อารีบาบามันไปอยู่ถึงอเมริกา

ใช่สิเพราะจีนจะเป็นผู้นำของโลก

เมื่อก่อนเรา เราอาจจะมีเชื้อสายจีน ต้องเป็นจีนไหม

งั้นคนจีนก็จะมาอยู่ประเทศเราเยอะขึ้นใช่ไหม?

ลาวเนี่ยคือตรงจุดที่เขาจะสร้างรถไฟความเร็วสูง
อีกหน่อยคุณสามารถนั่งรถไฟความเร็วสูงมาจากจีน
จีนปุ๊บมาเข้าเวียดนามเวียดนามปุ๊บเข้าลาว
ตรงนั้นน่าจะเป็นพวกรัฐมนตรงรัฐมนตรีเขาเหมือนกันนะ ทำไมอะ เขาประกาศแล้วว่าเขาไม่เล่น
ไม่เล่น เขาไม่เล่น ฉันชอบเป็นดาราเธอ เป็นดาราสวยๆ ตรงเวลาเพราะผู้ชาย ผมเอาแค่หมูฝากจากเหนือ นี่
จะบอกว่าไม่เล่นไม่เล่นนะมีบางคนนะ
บอกว่าจะไม่ยุ่งแล้วกับการเมืองนะตอนนี้เผลอแป๊บเดียว
พรรคใหม่อะไร อ้าวทำไมเธอไปพูดอย่างนั้นอีกแล้วล่ะ ทำไมเธอไป พูดอย่างนั้นอีกแล้วล่ะอะไรล่ะเนี่ยผมไม่ เกี่ยวนะ ผมไม่รู้เรื่องอะไรนะอะคุณพระดาวเชิญต่อเลยผมอันนี้
ผมไม่เกี่ยวนะ ทำไม
ทำไมเธอไปพูดอย่างนั้นล่ะออนภา

เขาเรียกเธอไปปรับทัศนคติได้งั้นไอ้ค่าย

อันนี้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนี้

ใช่ รวบหมดเลย

สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเมื่อเช้าวันนี้
นี่ก็ขอชมคุณพระดำเตรียมข่าวข้อมูลมาพร้อม
นี่มาเพียบนี่นี่นี่

โอ้โห แหม นี่นะเราตายเลยนะ

กองขนหน้าแข้งพี่ชอตนะกระเพาะขวานี่กองขนหน้าแข้งพี่นิดนะ
เพอร์เฟค ก็เมื่อเช้าช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด นะคะ
ก็ตำรวจเยอรมันเนี่ยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นายนะเยอะขนาดนั้น
บุกทลายนะคะซ่องค้าประเวณี ชาว ไทย นะทั้งหมดเนี่ยสิบสองรัฐด้วยกันนะฮะ ที่ เยอรมนีนะ
แล้วก็จากทั้งหมดเนี่ยสิบหกรัฐนะ นี่แค่สิบสองรัฐนะก็เยอะแล้วนะ
โดยถือเป็นการปฏิวัติการกวาดล้างครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติการกันเลยทีเดียว
จากการเปิดเผยของนายอเล็กซานเดอร์เบเดล อายการเมืองแฟรงก์เฟิร์ต
เขาระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในเมืองต่างเขาทลายซ่องแล้วก็ห้องอพาร์ทเมนต์
ที่เขาเช่าไว้สำหรับการค้าบริการทั้งหมดหกสิบสามแห่งด้วยกันเลยทีเดียว
พร้อมจับกลุ่มผู้ต้องหาโดยที่ไม่เปิดเผยชื่อนะแล้วก็ยังมีแฟนชาวเยอรมันอายุหกสิบสองปี
ซึ่งก็ไม่เปิดเผยชื่อเหมือนกันทั้งหมดถูกตั้งข้อหาคดีอาญา
แล้วก็ฐานลักลอบค้ามนุษย์ บังคับ ขู่เข็นให้เหยื่อขายตัว
ทำหน้าที่ธุระจัดการหาโสเพณียักยอกค่าจ้างเลี่ยงภาษี
ต่อมาเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็ระบุเพิ่มว่าผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ร่วมขบวนการค้ากามชาวไทยแล้วก็อยู่ในระหว่างการสืบสวน
เพิ่มเติมนั้นเนี่ยนะคะมีอย่างน้อยเนี่ยห้าสิบหกคน แบ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยสี่สิบเอ็ด ชายด้วยนะคะ สิบห้า คน
อายุตั้งแต่ ยี่สิบสอง ถึง หกสิบหก เฮ้ยยัง หกสิบหก ยังมีอีกเหรอ
ยังมีหวัง ว่าโอ้ยนางอยากมีหวังเป็นกาเถอะ

จริงเหรอหกสิบหก หกสิบหก
มีหวังอะล้วนเป็นคนไทยทั้งหมดเลยนะ
ในขณะที่การสืบสวนเนี่ยนะนำไปสู่การปฏิบัติการกวาดล้างนะ
ครั้งใหญ่ครั้งนี้นะเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็แกะรอยนะก็เบาะแสเนี่ยนะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มาแล้วนะ
ก็เริ่มมาพบความผิดปกติในเรื่องของการจ่ายเงินประกันสังคมจนทำให้พบว่านะ
เป็นแกน แกนนำขบวนการค้าประเวณีลักลอบพาหญิงไทยแล้วก็สาวประเภทสอง

ใช่เข้าประเทศโดยผ่านขอวีซ่าท่องเที่ยวเชงเก้นหรือวีซ่าปลอมด้วยนะ
เด็ดจริงโดยที่จะเดินทางมาจากเมืองซีเกนทางภาคตะวันตกของเยอรมันเป็นจุดแรกเลย
ก็หญิงไทยเนี่ยนะคะวัยห้าสิบเก้าปีเนี่ยก็เป็นผู้ถูกจับกลุ่มเนี่ยนะนางกล่าวเนี่ยเป็นคนออกค่าเดินทางทั้งหมด

ยังไงรู้ไหมนางก็แบบว่าพอรับมาเสร็จแล้วนางก็ไปส่งนะฮะเหยื่อต่างเนี่ย
ตามสถานร้านนวดตัว

ที่เมืองเบสเมนเกเซนเคียชั่นรุสเซนดอฟนะฮะ
ก็ถูกบังคับเนี่ยให้ทำงานฟรีนะยะให้ใช้บริการเนี่ย
โดยที่แบบว่าเขารีบเงินไปทั้งหมดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าแต่ละคนเนี่ยนะมีค่ามูลค่าสูงนะ

พัน ถึง สามหมื่นหกพัน ยูโร หกแสนกว่าบาท หกแสนสอง
หมายถึงว่าเขาทำสัญญาเงินกู้ไปเลย
บางคนเป็นล้านนะคะล้านบาทก็มีนะคะ
ก็ได้ระบุตัวผู้เข้าข่ายถูกบังคับให้ค้าประเวณี
ชาวไทยเนี่ยสามสิบสองคนกระนั้นเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ก็พบว่ามีเหยื่อบางราย
ที่ทราบว่าจะต้องมาขายตัวในเยอรมันแต่ว่าไม่รู้เรื่องนะฮะ
ถูกยึดเงินค่าบริการแล้วก็เหยื่อ
เงื่อนไขบางประการโดยที่ไม่เผยแพร่ไม่บอกรายละเอียดทั้งหมด
ในขณะที่ รายได้เนี่ยเชื่อไหมว่ามันหมุนเวียนในการกระบวนการค้ากามเนี่ยนะ
อายการเยอรมันเนี่ยเขาคิดเป็นเงินออกมาแล้วประมาณหนึ่งล้านยูโรหรือว่าสามสิบแปดล้านบาทกันเลยทีเดียว
โอ้โห มันทำไมขายกันดีงั้นนะเนาะ

เออยังมีหวังนะ
ยังมีหวัง หวังกล้า หวังอะไรหวัง

ของแปลกจริง

ไม่แปลกแล้วไงเขาชอบแบบว่าที่แบบเออฉันสวยเข้าใจ แต่แบบว่าเขาชอบ

อะไรอย่างนี้ ยังไม่ได้เฉาะยังไม่ได้ผ่า
จี้ไปอย่างนี้ขายดี สอสอสอสอสาวเสียบ

ไม่ได้แล้วนี่เขาทลายซ่องไปหมดแล้วไม่ต้องไปแล้ว

สรุปซองพวกนี้ซองเขาทลายกันไปหมดแล้ว

ตกหลังบ้านเขาไง โอ้โหเดี๋ยวกลับมา

บูชาพญานาคบูชาเยอะไปหน่อย

ใช่ไหมขอฝนก็มีการจุดเอ่อ

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดเหตุการณ์ระทึก
มีบ้างไฟตกใส่หลังคาบ้านของชาวบ้าน

ทำให้บ้านเรือนชาวบ้านได้รับความเสียหายสุดเลยอะ
งงอะคืออยู่ดีเองอยู่บ้าน

ตำบลเรนูใต้อำเภอเรนูนครนครพนมเนี่ย

เจ้าของบ้านก็ต้องไปแจ้งความอะเนาะ
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพเรนูนครเนี่ย

ซึ่งเป็นบ้านพักชั้นเดียวนะฮะ
ภายในบ้านเนี่ยมีบ้างไฟที่ชาวบ้านประดิษฐ์

มีไม้ไผ่เนี่ยความยาวประมาณสองเมตร
พุ่งตกทะลุมาจากหลังคาบ้าน
ที่เป็น เป็นยังดีว่ามันเป็นปูนอะนะ

ทะลุสินะตรวจสอบไปตรวจสอบมา
เขาก็บอกว่าอ๋อมันมาจากไหนอะเหรอ
มาจากบุญบ้างไฟประจำปีของชาวบ้าน
เพื่อเขาทำอะไรกันรู้ไหมเพื่อขอฟ้าขอฝนกันไง

แล้วก็บูชาพญานาคพญาแถนในพื้นที่
ตำบลโคกหินแห่อำเภออะไรนะ

ไม่หรอกสติเธอจิตใจเธอมันหยาบจิตใจ

ขณะที่มีการจุดนะมีส่วนส่วนหนึ่งเนี่ย

ว่าบ้านเลขที่นี่คือหกสิบสองหมู่สาม

ก็มีเสียงดังคล้ายระเบิด
ดังสนั่นเลยมันก็ทะลุออกมา

ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ตอนนี้ซ่อมแซมไปแล้ว

แล้วใครซ่อมอะ อุ้ยแต่บุญตกใส่บ้านนะอันเนี้ย
บุญบุญบุญตกก็นี่ไง

แต่ให้บุญหนักกว่านี้หน่อยต้องตกกลางหัวกระบานด้วย

บาลเธอก่อนสิ คือทั้งหมดก็

กรรมการนั่นแหละกรรมการคนจัดงานเนี่ย
เขาก็ยืนยันว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้

ต่อคุณหนุ่มก็นี่ไงใบแดง

มีคลิปไหมมีคลิปไหมนี้ไปดูคลิปนี้ก่อน
ถือว่าพีคสุดตั้งแต่จับใบดำใบแดงมาเลยนะ
นอกจากวันนี้จะมีดาราดังมาจับกันเนี่ย
อันนี้แหละพีคสุดที่คนก็แบบว่า

เขาร้องไห้ตลอดเขาร้องไห้ตลอดตั้งแต่จับใบแดง
ได้ นี่นะฮะ อ้าว

แล้วปรากฏว่าไปได้ใบแดงมาใช่ไหมฮะ

หลังจากนั้นก็ร้องไห้เลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็พูดขึ้นมาบอกว่าทำไมต้องเป็นผมที่โดนด้วย
คนอื่นไม่มีภาระทำไมถึงไม่โดน
ผมต้องเลี้ยงดูยายผมอยู่กับยายสองคน

ถ้าผมไปแล้วเนี่ยใครจะดูแลแก
แกป่วยเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ก่อนมาแกก็บอกว่าเองอย่าทิ้งยายไปไหนนะ

เขาอยู่กับยายเขา ถูกต้องนะครับทีนี้ปรากฏว่าเอ่อเมื่อวานนี้นี่เองนะครับ ยายแปดสิบเก้าสิบแล้ว

ได้มีการแชร์โพสต์นะฮะของแฟนเพจเนี่ยนะครับ

ว่าไม่ต้องห่วงนะน้องเล็กของกองทัพ
ยายของนายคือยายของพวกเรา

จากนี้จะมีคนดูแลยายทั้งกองทัพเลยนะ

ได้มีการโพสต์ความคืบหน้าล่าสุดนะครับว่า

จะเอายังไงต่อไปเพราะว่าไม่มีใครเนี่ยให้คำปรึกษา
ญาติเนี่ยก็ไม่มีใครนะฮะ พอโดนจริงๆเข้าเนี่ยสมองก็คิดคิดขึ้นมานะว่ายายเนี่ยจะอยู่ยังไง
เพราะแกเนี่ยเพิ่งจะหายต้องไปขายของคนเดียว
ในความคิดก็คือมันน็อกขึ้นมาทันทีเลยเครียดไปหมด
แต่ตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วเพราะมีงานแล้วก็รู้ว่าเก็บเงินให้เขาได้พอใจแล้ว
ถึงเวลาก็ต้องไปตั้งใจทำหน้าที่เนี่ยนะฮะ
วันนี้ทางไทยรัฐก็ได้เข้าไปดูเข้าไปดูที่บ้านของคุณยายเขา
ก็ได้เห็นว่าคุณยายอยู่เขาอยู่คนเดียวจริงคุณยายแล้วก็แต่ก็โอเคละ

แต่ใครจะดูแลแก
จะได้เงินต่อต่อไปนี้เขาก็ จะมีเงินเดือน รู้ไหมนะไม่แล้วตอนนี้แกทำช่วยเหลือตัวแกเองได้ใช่ป่ะ เนี่ยยายแกแก่แล้วนะ คือก็อยู่กันสองคนอย่างเงี้ยนะ แล้ว หลานนุ้ยเป็นทหาร เกณฑ์ไม่แต่ก็ต้องช่วยต้องช่วยจริงๆนะต้องไปดูกันตลอดนะ เพราะเมื่อวาน ยายแกแก่ขนาดนี้แล้ว เออแล้วแล้วยังไง อะจะช่วยเหลือตัวเองก็น่าจะมี คนมาช่วยดูแลส่วนหนึ่ง อืมฮึอืมฮึ
ก็วันก่อนก็จะมีแบบประเด็นดราม่าเกิดขึ้นมาเหมือนกันก็เป็นเรื่องของ
น้องน้องน้องบีมที่ว่าพิการแล้วก็ถูก ทนายคนหนึ่งที่มาโกงเงินไปห้าล้านบอกจะ

แต่อันนี้คืออยากให้ดูแบบใกล้ชิด
จริงๆ เพราะว่าเขาต้องไปเป็นทหารทั้งหมดกี่ปีอะ

นะ โอเค

เป็นอุทยานธรณีโลกกันเลยทีเดียว

หลังจากที่คอรมอลมีมติเห็นชอบ

เป็นสมาชิกอุทยานธรณีโลก
ตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เสนอเมื่อประมาณปี๕๔

ให้อุทยานธรณีสตู

สวยเนอะมากเลยทีเดียวนะคะ
โดยนายนรงฤทธิ์ทุ่งปลือ

เมื่อตอนช่วงเย็นของวันที่สิบเจ็ด

แห่งแรกของโลกค่ะ

แล้วก็แหล่งธรณีของจังหวัดสตรู

ที่จะต้องทำต่อไป

อนุรักษ์ทรัพยากรแล้วก็การสร้างอาชีพ

อย่างยั่งยืน

ประเทศที่ สามสิบหก ของโลก

แล้วก็เป็นแหล่งแรกของประเทศไทย
โปรโมทให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก

ต้นเดือนพฤษภาคม ตอนต้นเดือน ตอนต้นเดือน

เพราะอะไร ฉันจัดฟันอยู่ไม่ได้บอก อ๋อมาจัดฟัน

ก็หมอเขาบอกอยากให้ฟันเรียงสวยยิ่งกว่าเดิม
นะ อ่านข่าวอยู่นะ เงยยังไงไม่มันนานๆมันจะมี สวยอยู่แล้ว
ผู้ชม นางมีหลัวไหมนางมีหลัวไหม หลัวเรื่องอะไรไม่มีหรอกอย่ามายุ่งกับฉัน หลายคนพี่เหมียวบอกมีฝรั่งด้วย ชื่ออะไรนะฝรั่งชื่ออะไรนะ แล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มีไหมมีผู้ชายมาจีบตั้งแต่ทำเส

ตั้งแต่มีผู้ชายทุกวันมันก็ต้องมีผู้ชายหิวบ้างแหละมีไหม
มีแบบโรคจิตโทรมาดึกดื่นมีไหม?
เขาอาจจะหิวแต่ฉันไม่หิวอะ

สวยแพงแล้วอยู่นิ่งหน้าขาวอะ โอเคค่ะ

อุทยานธรณีสตูนเนี่ยนะฮะได้เป็นอุทยานแห่งแรกครั้งที่ของโลกเนี่ยนะฮะเป็นที่ สามสิบหก
ซึ่งก้าวขึ้นเป็นอุทยานโลกแห่งแรกเลยทีเดียว
เพราะว่ามีการปรากฏจริงตามหลักฐานของธรณีวิทยา
โดยเฉพาะซากฟอสซิลต่างมีปรากฏชั้นหินนะคะชั้นดิน
แต่ว่าทางยูเนสโก้ระบุว่าน่าสนใจอยู่ประมาณ สามสิบ
แต่ตรงนี้พอสรุปว่าก็อาจจะยังมีอยู่นะ
ดังนั้นใครที่ยังไม่เคยไปหรืออยากจะเห็นก็น่าที่จะไปได้นะ
อยู่ที่จังหวัดสตูนี่เองนะคะก็จะเป็นที่สวยงามมากเลยทีเดียว
ที่มันเป็นเนี่ยสาเหตุเพราะว่ามันมีฟอสซิลไงคุณเข้า
มันเป็นมันเป็นการสะสมของของชั้นหินของสัตว์เนี่ยนะฮะที่กลายเป็นหินเนี่ย
อยู่หน้าประมาณเป็นล้านล้านปีกันเลยทีเดียว
ซึ่งมันถือเป็นอันดับสามสิบกว่าของ
ใช่สามสิบหกของโลกแล้วคุณลองคิดดูนะมันมีมูลค่าสูงมาก
เหมือนอย่างที่ประเทศมอร็อกโคมันจะมีฟอสซิลเกี่ยวกับหอยทั้งหมด
นึกออกไหมซึ่งแบบโอ้โหมูลค่าแบบว่าไม่น่าเชื่อ
เพราะว่ามันเป็นการทับถมกันจนจากหอยกลายเป็นหิน
อยู่ประมาณเป็นล้านล้านปีไม่ใช่แค่ล้านปีนะล้านล้านปีเลย
ก่อนที่จะมีการแบบว่าโลกเลิกมีการเปลี่ยนแปลงแตกขึ้นมาเข้าใจป่ะ

ไอจีดาราในละครบุภเพเนี่ยเขาบอกว่าหลายคนนะยอดเพิ่มหลายแสนเลย

เยอะมากนะคนชื่นชอบมากเดี๋ยวกลับมาครับ
ข่าวแรกประเดิมด้วยที่คุณม้าออนภา

เอาลูกไปด้วยสองคนนะนางก็แต่งตัวขนาดนี้ดูดิ

นางเอามาให้ หนูไม่เคยได้กินเลยหมกห่อหมกห่อหมกเนี่ย

มึงอยู่ไหน

ก็อยากกินถ้าอย่างนั้น งั้นก็ไม่แม่แล้วเพราะมันอร่อยที่สุด
ห่อหมกหมูได้ไหมแต่ไม่ค่อยแม่ไม่ค่อยทำไม่ได้

ออริจินัลคือต้องห่อหมกปลาช่อน
นี่ฉันจะอ่านเรื่องแฟชั่นของลูกสาว
ก็มาเจอกับห่อหมกอะไรของมัน

ไม่มีเลยนะแกแต๊บตลอด

นางก็แพ็กกระเป๋าควงสามีแล้วก็ลูกกันไป

ฟ้ากับ พายุ

นางก็แต่งตัวขนาดนี้ไปดูแฟชั่นโชว์นางสิ
อันนี้คุณสามีก็เป็นคนทั้งอุ้มทั้งเข็นเลยนะเห็นป่ะ

นี่อันนี้ลูก พี่เลี้ยงไปด้วยสิคะคุณทำไมไม่ไปด้วย พี่เลี้ยงก็ต้องไปด้วย
สามีเป็นคนถ่ายนางพอนางกระเตงเนี่ยสามีเป็นคนถ่ายสามีนี่เป็นคนที่ถ่ายรูปให้ตลอดเลยทั้งทริป
อ่านะคะก็สวยไหมล่ะนี่
ว่ามันเยอะหรือมันน้อยหรือว่ามันโอเค
ไอ้ light coat light coat ตัวนี้เนี่ยนะมันมันใหม่ล่า

อาจจะเป็นประสบความสำเร็จ

เป็นดาราอันดับต้นได้แล้วเหมือนกันนะฮะ

โป๊ปโป๊ปตอนแรกมีล้านเดียวมั้ง

เมื่อเดือนมีนาคมมีอยู่สองล้าน

ล้านคนปั้นจันเนี่ย

อย่างบทพี่หมื่นเนี่ยนะฮะปั้นจันทร์
พี่หมื่นคือโป๊ปเนาะหลวงเรืองคือ

ปั้นจันปรมะเนี่ยตอนแรกมีอยู่ล้านหนึ่ง
คือปั้นจันได้รับอิทธิพลมาตั้งแต่คิวปิด

ตอนนั้นอยู่ที่ปั้นจันก็ดังขึ้นมาซะอย่างนั้น
ตอนนั้นก็มีอยู่ล้านกว่าแต่มาเรื่องนี้

เขาขึ้นมาเป็นที่หนึ่งล้านเก้าแสน

หรือสาวปรางเนี่ยปรางเนี่ย

วันนี้ทะลุไปล้านสี่แล้ว
แล้วก็มีก๊อตจิรายุ

ไฟแรงจริงขนาดเมื่อก่อนถอดเสื้อ
แทบเป็นแทบตายแล้วเขาเป็นเทรนเนอร์

แต่มันก็แบบว่าเริ่มเริ่มต้นไม่เท่าไหร่ ก๊อตจิรายุคราวเนี้ยมามา ผมชอบเขานะ
คราวนี้ช่องสามจันทร์อังคารพุธพฤหัสเจอเขา

ตอนนี้จากที่หลักแสนต้น

แล้วก็มีโมทวิศนุคือไอ้จ้อยเนี่ย
จ้อยนี่ก็เกือบล้านแล้วเก้าแสนหนึ่งอันนี้คือถือว่าเป็นดาวพุ่งมากเลย
แสนหนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ยนะฮะถือว่าเป็นดาวพุ่ง
แม้กระทั่งอีแย้มก็คือแฟนของคุณหลุยสก๊อตเนี่ย
คุณนุ่นละมิดาเนี่ยก็ปลาไปห้าแสนกว่าแล้วนะฮะ
เอิร์ทเนี่ยเมื่อก่อนก็คือคนจะจะเป็นแบบเฉพาะกลุ่มเหมือนกันนะ
คุณเอิร์ทเนี่ย วันนี้คนตามไปสามแสนกว่าขนาดออกมากี่นาที

ไม่ถึงด้วยออกห้านาทียอดไอจีขึ้นขนาดนั้น
ประวัติศาสตร์จริงของวงการบันเทิง

แต่พวกเขาสามารถทำลายสถิติเนี่ยยอดไอจีขึ้นได้สูงพอสมควรฮะ

สงกรานนะฮะผ่านไปเนี่ยหลายคนก็กลับมาทำงานกันแล้วตอนนี้นะฮะ

คุณตันนะฮะก็เลยจัดให้เติมกำลังใจให้หน่อย
นั่นก็คือที่พักศรีพันวา

คืนนะฮะพร้อมกับตัวเครื่องบินไปกลับภูเก็ตนะฮะ

เพราะว่า๑รางวัลได้ไปสองท่าน
มูลค่ากว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท

เหล่าดาราเนี่ยเป็นรีสอร์ทสุดหรูระดับ

เพราะว่าที่พักก็จะเห็นว่าอยู่ตามเชิงชั้นของเขากันเลยทีเดียวนะคะ
จองยากนะต้องจองกันข้ามปีกันเลยนะคะ

ของรางวัลที่ให้ความฟินได้ในระดับนี้
จะจับแจกกันวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะฮะ
ผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกันได้ง่ายมาก
เพียงดื่มเครื่องดื่มในกลุ่มผลิตภัณฑ์อิชิตันเย็นใบเล่
แล้วหยิบมือถือขึ้นมากดดอกจันทร์
ตามด้วยรหัสใต้ฝาหรือในกล่องสินค้า
ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรีทุกเครือข่ายครับ
วันนี้ถึงเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อย
จับรางวัลและประกาศผลเวลาห้าโมงเย็น

แคมเปญหลักอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยง
ฝาเดียวสี่คนอ่าสี่คันนะครับ

คนเดียวรับของรางวัลรวมมูลค่าสองล้าน
แสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท

มูลค่าเครื่องละ สี่หมื่นห้าร้อย บาท

ถึงเก้าพฤษภาคมปีหกหนึ่งเนี่ยนะครับ
ยังได้ลุ้นในแคมเปญเสริมนะฮะ

โดนใจมาแจกกันมากมายนะครับ
ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมปี หกหนึ่ง นะครับ
จับแจกทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ

อืม ฉันส่งทุกวันไม่เห็นจะเคยได้เลย

ฉันซื้อไว้เต็มตู้เย็นแล้วไม่จะเคยได้เลย คุณแม่ส่งไปแล้วคุณแม่ก็ไม่
ฉันก็มันต้องเก็บฝาไว้ด้วยใช่ไหม
ไม่คือคุณต้องเข้าใจบุญกรรมทำไม่เท่ากัน

ถ้าอย่างนั้นก็ถ้าสมมุติจะทัวร์นรกก็พร้อมกันแล้วกัน

ฉันไม่เห็นจะต้องนั่นเลยฉันก็ได้ไปมาแล้ว

เขาพูดถึงนรกอยู่พี่ก็บอกฉันไปมาแล้ว

เมื่อกี้เขาพูดถึงนรกอยู่พี่ฉันไปมาแล้ว

กับกรนรงเดชก็บอกว่าไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันถึงฝรั่งเศส

พูดกันเยอะเหลือเกินว่าคุณกรนรงเดช

หลังจากที่มีภาพชุดออกมาแบบรัวเลยนะฮะ

ที่ครั้งนี้เนี่ยคุณกรเขาก็ควงคู่กันไปที่ยุโรป
นอกจากไปหลายวันแล้วก็ใช้ชีวิตดี

ตอนนี้ตรงตรงถนนวิทยุของเขานะ

คือเขาไปจากกรุงเทพเขาไปเครื่องทำอันนี้แหละ

ก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือไม่รู้ว่ายังไง เป็นอย่างนั้นนะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ปล่อยภาพหวานวิวหน้าฮอไอเฟล
ดูทั้งคู่เนี่ยสวยหล่อเหมาะสมดูช่างเข้ากันจริง
จนหลายคนว่าสรุปแล้วพรีเวดดิ้งหรือเปล่า
ทั้งสถานที่นี้ก็มีคู่รักดารามาคุกเข่า
แต่งงานกันหลายคู่แล้วฮะ

รงนี้เมื่อก่อนเนอะที่ฉันเป็นคนถ่ายให้เธอไง

คับให้ฉันถ่ายอยู่ด่าอยู่เกือบยี่สิบนาที
ถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่ายแล้วถ่ายอีกจนฉันทิ้งกล้องไว้ถ่ายเองไงเธอ

อันนี้กระโปรงเขาเขาแหวกไปตรงนั้นเลยนะ

ก็ลุ้นกันว่าจะดูว่ามีประเทศไหนที่คู่นี้เขาจะขอแต่งงานกัน
แต่ภาพที่ปล่อยไปทั้งหมดยังไม่ใช่ภาพแต่งงานนะฮะ

ก็ยังไม่ขอกันนี่

ไม่ทราบค่ะ เออ อุ้ย ทำไมล่ะ เอ้า
อะไรล่ะก็ฉันบอกไม่ทราบแล้วทำไมต้องตกใจ เอาเรื่อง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
บอกว่าท่านนี่เก่งมากครับถึงจะใช้เพจปลอมท่านก็ยังตามได้เลยเลยครับฟ้องแพ่งแน่นอนครับไม่ต้องกลัวขอบคุณนะครับ เขาก็ ขึ้นขึ้นลงลง เขาบอกว่า มีคนด่าเขาเยอะไ งมีคนด่าเขา เยอะ เอ อ คุณพจน์นี่เขาน่าจะไปเป็นทนายเองได้แล้วนะ เธอเนาะ ฟ้อง อะไร เอาแล้วที่อยู่กันมาอยู่กันมา ตั้งแต่โอ๊ ยไม่หรอกเขาจะไป ฟ้องทำไมเพราะคนด่าเขาไง คุณแม่ คนหนัง หนังหลวงพี่แจ๊ดออกไงก็มาเพราะหลวงพี่แจ๊ด เลยคนก็ด่าว่าเออค่าป๊อปไปนั่งกินป๊อปคอร์นยังดูดีกว่านั่งหนังดูหนังหนังอีกอะไร เออ เสียอกเสีย อ๋อ หนังออกอ๋อแล้วนางเลย เสียอกเสียใจ
ไม่สมัยนี้ไม่มีปัญหา
คือถ้าเอารายการย้ายช่อง

ข้าวก็ลาดีกว่า